รวมไปถึงนะคะคนบันเทิงของเราโอ้โหเมื่อวานนะคะ
ก็มีเซอร์ไพรส์วันเกิดนะคะของคุณชมพู่อารยาเฮียเกตนะคะ
ใจความสำคัญนะคะไม่ได้อยู่ที่ภาพของการไปเซอร์ไพรส์ค่ะ
แต่ใจความสำคัญอยู่ที่พรที่คุณชมพู่อยากได้ในวันเกิดค่ะ
ก็คืออยากจะให้เจอน้องทั้งสิบสามคนไว
เพราะว่าในฐานะที่คุณชมพู่เองนะคะก็เป็น
เขาเลยเป็นคุณแม่ลูกสองเป็นแม่ฝาแฝดนะคะ
ก็อันนี้เป็นภาพ เข้าใจหัวอกความเป็นแม่เนาะที่รอคอยลูกกลับบ้านเนาะ นี่ไงคะเป็นพรแม่ขอให้เจอน้องทั้ง สิบสาม คนค่ะ
เช่นเดียวกันนะคะกับศิลปินหลายท่านนะคะ
ซึ่งถึงแม้เนี่ยจะไม่สามารถไปลงพื้นที่ช่วยเหลือได้นะคะ

เมื่อวานนี้นะคะก็ไปเจอในงานอีเวนต์ค่ะก็ได้มาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่า
เขาก็เป็นคนนึงนะคะที่ได้ช่วยนะคะโดยการติดต่อมาโดยตรงเลยนะคะ
กับไฟตากบนะคะซึ่งจริงแล้วก็เราก็สามารถช่วยกันได้นะคะ
เมื่อวานนี้ไปเจอคุณช้อนที่งานอีเวนต์นี่แหละค่ะที่เปิดมาเวลค่ะ
คุณช้อนตอบดีมากเลยนะคะถึงแรงใจตอนนี้ที่ทุกคนช่วยนะคะในทุกภาคส่วนไปฟังเลยค่ะ
ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นใครสิทธิ์ขนาดนี้
เพราะว่าด้วยความที่คนพยายามเอาใจช่วย ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี เด็กติดถ้ำเนี่ยมันไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่เคยเกิด แต่อันเนี้ยถือว่าเป็นการเกิดที่จำนวนมาก ตอนนี้เราอยู่กันด้วยความหวัง แล้วก็อยู่ด้วยกันช่วยเหลือ ฉะนั้น เรามีหน้าที่บางคนถนัดที่จะช่วยเหลืออะไรแบบไหนก็ทำแบบนั้นครับ อย่างอย่างผมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความรู้
อะไรมากก็ได้ให้ข้อมูลที่ถูกต้องหรือสิ่งที่เขาขาดอย่างเมื่อเช้าเขาบอกว่าเขาขาดไฟตากบ

ก็ได้จากการโพสต์แล้วก็ถามที่บ้านโรงงานไม้ที่มีอยู่ก็ให้ส่งไป

ค่ำคืนที่ผ่านมาทำงานจนแทบจะเช้ากันเลย
ทั้งเจ้าหน้าที่ไทยแล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างประเทศด้วยนั่นเองนะคะ